ไปดูเหตุการณ์นี้กันบ้างครับกรณีที่มีผู้หญิงคนหนึ่งอายุห้าสิบสามปี
พบกลายเป็นศพนะฮะเธอเนี่ยมีแฟนรุ่นน้อง
อายุห่างกันประมาณสามสิบปี ตอนแรกเนี่ยฝ่ายชาย ค่ะ
ซึ่งเป็นแฟนที่มีอายุน้อยกว่าเป็นแฟนเด็กของผู้ตายบอกว่า
แฟนผมเขาไหลตายครับแต่ที่ไหนได้
พอไปดูข้อมูลแล้วเนี่ยมันมีภาพวงจรปิดเดี๋ยวให้คุณผู้ชมละมิ้นลองดูฮะ
วงจรปิดจากอพาร์ทเมนต์แห่งหนึ่งที่บางละมุงชนบุรีครับ
เมื่อวันที่สามตุลาคมประมาณช่วงตีสาม ผู้ตายคือนางสาววาสนา
อายุห้าสิบสามกับแฟนนุ่มของเธอนายสมชายอายุยี่สิบสาม
เดินกลับมาที่ห้องพัก จับภาพตั้งแต่ลานจอดรถเลยนะตรงนี้นะฮะ
ค่ะ ตีสามเศษๆเนี่ยกลับมาที่ห้องพักจากลานจอดและคล้ายกับว่าจะทะเลาะกัน
อันนี้ดึงผมอยู่ แฟนนุ่มเนี่ยต่อว่าผู้ตายซึ่งเดินนำหน้าและเสื้อผ้าขาดด้วย
โดยมีผู้หญิงอีกคนหนึ่งเป็นญาติของฝ่ายชายเดินตามหลังมาพยายามห้าม
ก่อนที่จะเห็นภาพทั้งสามคนเดินเข้าห้องพัก
ตอนเดินเนี่ยฝ่ายชายผลักตัวผลักหัวของผู้ตายหลายครั้งกระชากผมด้วยเข้าไปในห้อง
นี่ฮะนี่กระชากครับดึงทึ้งแบบนี้นะฮะ
นี่ตอนประมาณตีสี่ยี่สิบสามผู้ตายเดินออกมาจากห้อง
ฝ่ายชายก็รีบวิ่งออกมาดึงตัวกลับเข้าไปในห้องอีก
นี่ฮะจนกระทั่งช่วงเช้าเนี่ยพบว่าผู้ตายกลายเป็นศพนอนอยู่บนเตียง
เหตุการณ์นี้ลูกชายของผู้ตายครับสมมุติว่าชื่อนายเทน
เอาหลักฐานก็คือวงจรปิดมาร้องผ่านสื่อ
อยากจะขอให้ชนะสูตรศพแม่อย่างละเอียดมีร่องรอยคล้ายถูกทำร้ายร่างกาย
เป็นแผลฟกช้ำตามหน้าปากก็แตก
ไม่อยากจะเชื่อในสิ่งที่แฟนเด็กของแม่เนี่ยแจ้งกับเขา
แล้วก็เล่าให้ฟังว่าแม่คบหากับผู้ชายคนนี้ประมาณสักปีกว่าแล้ว

ราวคราวลูกเตือนแล้วบอกแล้ว
แต่แม่บอกว่าแม่เลือกแล้วคนนี้แม่เลือกแล้ว
ทั้งคู่แอบไปจดทะเบียนสมรสกันด้วย
เมื่อประมาณสักครึ่งปีที่แล้วครับ
หลังจากแม่ตายส่งร่างไปตรวจชนะสูตร
สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
ตัวของฝ่ายชายแฟนเด็กของแม่ผมเนี่ย
ก็เดินทางออกจากพื้นที่พัทยาไปแล้วด้วย

ต้องการตามหาความจริง
ถ้าหากว่าแม่ไม่ได้ตายเพราะอาการไหลตายเอง

เราอยากรู้ตรงที่ว่าเพราะอะไร ครับพอไปดูแล้วเราเจออะไรบ้างครับตอนนี้
ก็เจอการฉุดกระชากลากกันคือทำร้ายกันตั้งแต่ข้างล่าง
ยันมาข้างบนตามตามที่ว่าในคลิปที่ดู
ในวันนี้ครับตำรวจสภ.เมืองพัทยาเปิดเผยว่าหลังจากตรวจสอบสภาพศพอย่างละเอียดแล้ว
พบว่าผู้ตายมีร่องรอยถูกทำร้ายหลายจุด

และบวกกับภาพวงจรปิดที่เห็นพฤติกรรมของผู้ตายกับแฟนนุ่ม
ทะเลาะกัน มีการลงไม้ลงมือกันนี่ฮะ
ก่อนที่ ห้า ชั่วโมงถัดมา พบว่ากลายเป็นศพอยู่บนเตียง
ทางพนักงานสอบสวนทางพิสูจน์หลักฐานในพื้นที่ชนบุรี
ทางแพทย์เวรโรงพยาบาลบางละมุงตรวจสอบและเก็บหลักฐานอย่างละเอียด
และคุมตัวนายสมชาย แฟนรุ่นราวคราวลูกของผู้ตาย
มาสอบปากคำและทำประวัติเพราะว่าเขาอยู่กับผู้ตายเป็นคนสุดท้าย
ก่อนจะพบว่ากลายเป็นศพ บริเวณคอด้านซ้ายของนายสมชาย
มีรอยข่วนต้นแขนขวามีรอยช้ำ นายสมชายยอมรับครับ
หลังจากที่พบว่ามีร่องรอยขีดข่วนที่บริเวณต้นคอและที่แขนนะฮะ
เขารับว่ามีปากเสียงกับผู้ตายจริงก่อนเกิดเหตุ
แฟนผมก็คือผู้ตายเขาเมามากพยายามจะไปดื่มต่อกับเพื่อนให้ได้
ผมก็ห้ามแต่เขาไม่ฟังก็เลยทะเลาะกันลงไม้ลงมือกัน
พอกลับมาถึงห้องผู้ตายพยายามจะออกจากห้องไปอีก
ก็น่าจะเป็นจังหวะตีสี่ยี่สิบสามนาทีหรือเปล่า
เห็นภาพว่าผู้ตายเดินออกมาจากห้องแล้วเขาก็เดินไปไปดึงกลับมาเนี่ยนะฮะ
ผมก็เลยไปห้าม เดี๋ยวลองดูวงจรปิดตีสี่ยี่สิบสามอีกครั้งก็ได้ครับ
จังหวะนี้ที่เขาอ้างว่าคือจะเดินออกไปอีกแล้ว
ผมก็ไปห้ามไปตามตัวกลับมาแล้วพากันเข้านอน
ยืนยันว่าไม่ได้ลงมือทำร้ายร่างกายจนตายอันนี้คือแฟนนุ่มยืนยันแบบนี้
อย่างไรก็ตามเดี๋ยวรอเจ้าหน้าที่ตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้ง
ทันทีที่มีความคืบหน้าหรือว่าบทสรุปเรื่องนี้
คำชี้แจงเพิ่มเติมจะรายงานให้ทราบต่อไปนะฮะ